คุณผู้ชมครับความคืบหน้าคดีเรื่องของน้องชมพู่เนี่ย
ห้าสิบสามวันแล้วเนี่ยล่าสุดหลักฐานชิ้นสำคัญหรือว่า
เบาะแสสำคัญไปอยู่ที่รถแบ็คโฮของเล่นสีเหลือง ที่ล่าสุดเนี่ย ค่ะ
ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่าป้าย้อมแล้วก็อีกคนนึงออกมาบอกกับ
ตำรวจและนักข่าวว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมหลังจากชมพู่หายตัวไป
ย้อมเดินตามไปช่วยแล้วไปเห็นรถแบ็คโฮของเล่นมันอยู่ในหลุมที่มีการขุดเอาไว้ใต้ต้นมะม่วง
แล้ว รถคันนี้ดันไปอยู่บนภูเหล็กไฟในจุดที่ไปเจอศพน้องชมพู่นะฮะ
ป้ายอมพูดชาวบ้านพูดแต่พอเอาข้อมูลนี้ไปถามแม่ไปถามน้าตาย
ซึ่งเป็นย่ากับชมพู่เป็นแม่เป็นพ่อเนี่ยไม่มีคนเห็น ค่ะค่ะอืม
แม่บอกว่าแม่ไม่เห็นแม่ก็มาดูวันนั้นไม่มีรถแบ็คโฮลไม่อยู่แล้ว
ตอนน้องชมพู่หายตัวไปคำถามคือทำไมข้อมูลสองอย่างสองฝ่ายเนี่ยมันขัดแย้งกัน
มันไม่ตรงกันแล้วล่ะ ทำไมถึงไม่ตรงกันทำไมมีคนเห็นและคนไม่เห็น
ใครพูดจริงใครพูดเท็จกันแน่นะฮะแล้วป้าย้อมเหมือนถูกข่มขู่ด้วย
หลังจากออกมาบอกข้อมูลเรื่องรถแบ็คโฮลนะครับป้าย้อมเนี่ยเป็นชาวบ้าน
ห่างจากบ้านน้องชมพู่ไม่เท่าไหร่นะก่อนหน้านี้เนี่ย
ตำรวจได้เชิญป้าย้อมไปให้ปากคำที่สภกกตูมแล้วก็มีการจำลองเหตุการณ์
วันช่วงเวลาดังกล่าวนะที่ไปเห็นรถแบ็คโฮยืนยันป้าเห็นจริง
นะฮะเราก็เลยพาป้าย้อมเนี่ยย้อนกลับไปจำลองเหตุการณ์ใหม่
เริ่มตั้งแต่ป้ายอมเดินออกจากบ้าน ซึ่งอยู่ในซอยเดียวกันกับชมพู่นะ
บ้านของป้าย้อมเนี่ยอยู่ใกล้กับปากซอยส่วนบ้านของน้าตายเนี่ย
อยู่หลังสุดท้ายของซอยระหว่างทางจากบ้านป้าย้อมกับบ้านน้าตาย
จุดที่ป้าบอกว่าป้าเห็นรถแบ็คโฮลของเล่นเนี่ย
มันห่างกันประมาณสักเก้าสิบเมตรได้อ่าพอป้ายอมเนี่ยนะฮะ
เดินมาไปถึงบ้านป้ายอมก็ชี้ให้เห็นจุดที่เห็นรถแบ็คโฮล
ซึ่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะฮะแล้วก็ข้างเปรย์
ตอนนั้นป้าย้อมเห็นรถแล้วก็มีกระป๋องที่น้องเอามาขุดเล่นเนี่ย
วางอยู่ด้วยทีมข่าวก็นำรถแบ็คโฮลคล้ายคล้ายกันกับรถ
โฮของชมพู่ที่เล่นอยู่นั้นเอาไปจำลองเหตุการณ์
ย้อมก็บอกว่าตอนที่มาเจอเนี่ยมันคือเก้าโมงกว่าวันนั้น
ทันทีที่เดินมาถึงเนี่ยก็เห็นมันมีร่องรอยคล้ายกับเด็กนั่งเล่นอะไรกันอยู่
ใกล้กับหลุมที่ขุดเอาไว้แล้วก็มีกระป๋องสักใบสองใบนี่แหละป้ายอมบอกนะฮะ
แบ็คโฮลเนี่ยตอนที่ไปเจอเห็นว่ามันอยู่ในลักษณะที่ส่วนตักดินมันจมลงไปอยู่กับดิน
คล้ายกับมีการตักดินเล่นอยู่ยังไม่ได้มีการขุดขึ้นมาตอนนั้นหลุมไม่ได้ลึกมากนะฮะ
ไม่เจอรถในลักษณะของรถเนี่ยวางทิ้งไว้เฉยแต่ว่าเชื่อว่าน้องกำลังเล่นอยู่
ลักษณะคือเอาที่ตักเนี่ยตักดินอยู่นะฮะแล้วก็ถูกอุ้มตัวหายไปนะฮะ
ย้อมยืนยันกับนักข่าวเป็นมั่นเป็นหมอว่าป้าเห็นจริงป้าเห็นรถแบ็คโฮเนี่ยมันอยู่จริงๆ อยู่หน้าบ้านน้าต่าย
วันที่น้องหายไปนะซึ่งหลังจากที่ป้าเห็นก็มีชาวบ้านถามว่าป้าที่ป้าพูดป้าเห็นเนี่ยป้ามั่นใจจริงๆใช่ไหม
ป้าแน่ใจใช่ไหมป้าไม่กลัวเรื่องมันจะเข้าตัวป้าเหรอป้าก็บอกว่าป้าย้อมเนี่ยป้าแน่ใจป้าเจอรถแบ็คโฮคันนั้นในวันนั้นจริงๆแต่สีจะซีดๆหน่อยนะ แต่เจอแค่วันนั้นวันเดียววันต่อมาป้าก็ไม่เจอแล้ว อืมอืม
ตอนนั้นเนี่ยมีใครเห็นตามเราไหมมีคนชาวบงชาวบ้านเห็นตามเราไหม
อันนี้ก็อาจจะมีเพื่อนขึ้นมาทีหลังเพราะว่าป้าดูแล้วก็ไปหาน้องชมพู่แล้วก็บางคนก็ว่าเห็นของเล่นยังอยู่ครบเห็นแบบว่าคุยกันนะคะครับของเด็กก็ยังอยู่อะไรก็ยังอยู่ทำไมหายแต่ตัวเขาก็พูดคน

จ้ะ แต่ป้าเห็นเพราะว่าป้าเป็นคนแรกที่เดินขึ้น
ข้อมูลนี้นะฮะป้าย้อมเนี่ยได้บอกนักข่าวกับตำรวจตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วนะฮะแล้วป้าก็บอกว่าเชื่อไหมมีคนเขียนข้อความใส่กระดาษไปวางไว้แคร่หน้าบ้านของป้าเขียนว่าอย่าพูดมากอย่าไปบอกข้อมูลอะไรเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย
ป้าบอกว่าลูกป้าเผาไปแล้ว เอาเผา แล้วทำไมต้องเผาอะ

ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ของคนที่เอาไปวาง แต่ป้าบอกป้าเผาไปแล้ว
ลูกป้าเผาไปแล้วนะฮะอันนี้หลักฐานมันก็หายไป
เมื่อวานเนี่ยตำรวจอีกหลายชุดก็เดินทางไปไปหาไปที่บ้านของน้องอาชิ
น้องอาชิเป็นใครน้องอาชิเป็นเจ้าของรถแบ็คโฮลที่ชมพู่เอาไปเล่นนั่นแหละ
นะฮะแล้วก็จะมีการเรียกของแม่น้องเนี่ยมาสอบปากคำที่บ้านด้วยนะ
สอบปากคำกับเรื่องของรถแบ็คโฮคันนั้นนะตอนนี้ต้องยอมรับอย่าง
หนึ่งว่ารถแบ็คโฮลกำลังเป็นประเด็นอยู่หาความเชื่อมโยงอยู่หาความสงสัยว่า
ทำไมมีคนเห็นทำไมมีคนไม่เห็นค่ะนะทำไมเห็นในหลุม
แล้วทำไมไปอยู่ข้างศพที่ภูเหล็กไฟนะฮะตำรวจสอบปากคำแม่อาชิ
เนี่ยนานกว่าสองชั่วโมงแล้วคุมตัวขึ้นรถออกไปจากบ้านทันทีนะครับ
ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือด้วยอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรนะครับ
ต่อเนื่องจากที่คุณทัศนัยเล่าไปเมื่อสักครู่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ประเด็นเนี่ย
โฟกัสไปที่รถแบ็คโฮของ น้องใช่ไหมคะ สองกลุ่มที่บอกว่าหนึ่งเห็น อืมครับ
อีกหนึ่งคือไม่เห็นที่บอกว่าไม่เห็นรถแบ็คโฮใต้ต้นมะม่วง
จุดที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยก็คือแม่ของน้องชมพู่เองค่ะ
แม่ของน้องชมพู่เมื่อวานนี้เราได้มีโอกาสไปพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้เราก่อติดแม่น้องชมพู่ไว้นะคะเราไปถามคุณแม่น้องชมพู่
คุณแม่ขาสรุปว่าแบ็คโฮลเนี่ยเห็นหรือไม่เห็น
ชาวบ้านบอกเห็นบางคนก็บอกเห็นใต้ต้นมะม่วงที่น้องหายตัวไป
แม่บอกว่าวันที่น้องหายตัวไปคือ สิบเอ็ด พฤษภาคมตอนเช้านะ
ทันทีที่รู้ว่าน้องหายตัวรีบไปถามสดิ้งเลยคือพี่สาวของน้อง
ถามว่าน้องหายไปได้ยังไงหายไปตรงไหน
สดิ้งบอกกับคุณแม่บอกว่าน้องหายไปใต้ต้นมะม่วง
ก่อนหน้าที่จะหายไปเนี่ยน้องเก็บมะม่วงใส่หลุมอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
คุณแม่ก็เลยตามไปที่ใต้ต้นมะม่วงใต้ต้นมะม่วงเนี่ย
อยู่ที่หน้าบ้านของน้าตายน้องสาวของแม่ของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
แล้วมองไปที่หลุมตามที่น้องสดิ้งบอกแต่ก็ไม่เห็นรถแบ็คโฮณตรงนั้น
หรือ รถของเล่นคันอื่นก็ไม่มีสักคันหนึ่งนะคะ
เห็นเพียงลูกมะม่วง สองถึงสาม ลูกวางอยู่ในหลุมดิน
คิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมีชาวบ้านมาเห็นว่ารถของเล่นของน้องเนี่ย
ตกอยู่ในหลุมเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม ฟังเสียงแม่ของน้องชมพู่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ อืม ยืนตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็หามองในถังก่อน แล้วก็ มองเห็นลูกมะม่วงสองสามลูก อืม อืมโอ้ยแปลว่าใกล้มากเลยแปลว่า ยืนยันชัดเจนว่า ใช่ เพราะสดิ้งบอกว่าน้องเก็บมะม่วงก็เลยต้องมองในหลุมด้วยว่ามีมะม่วงไหมน้อง น้องเล่นจริงไหม เห็น มะม่วงสองสามลูกค่ะอยู่ในหลุมก็งงเหมือนกันครับเออ แล้วแม่เห็นอะไรบ้างครับใน หลุม อืม
นี่มันก็ห้าสิบวันแล้วนะ มาจำได้อะไรตอนนี้ แม่เห็นเป็นมะม่วงแต่ป้าย้อมเห็นเป็นรถแบ็คโฮ

แต่คุณแม่ตั้งคำถามได้ดีนะคะว่าน้องหายไปห้าสิบกว่าวันแล้วทำไมเพิ่งมาเห็นตอนนี้
เอาล่ะก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะอีกหนึ่งคนเมื่อวานนี้
ที่เรามีโอกาสพูดคุยด้วยน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่ยืนยันนะคะบอกว่าภาพสุดท้าย

ดินใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
ซึ่งหลุมดินเนี่ยเจ้าซูโม่หมาที่บ้านที่น้องชมพู่เลี้ยงไว้เนี่ย
เป็นคนขุดไว้นะคะพอตัวเองรู้ตัวว่าน้องหายไปก็วิ่งมาดูที่ใต้ต้นมะม่วง
แต่ตอนนั้นน้องสดิ้งเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันเลยนะคะว่า
ไม่พบไม่เห็นรถแบ็คโฮลสีเหลืองอยู่ในหลุมดิน
หรือบริเวณใกล้เคียงกับต้นมะม่วงเลยค่ะ
ค่ะน้องเก็บมะม่วงตรงนี้ค่ะค่ะ แล้วมาดูแล้วมีรถแมคโครบ้างไหมฮะ ยืนยันว่าไม่มี ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะไม่เห็นพวกชาวบ้านเขาก็มาถามว่าน้องอะหายตรงไหนน้องเล่นตรงไหนแม่ก็มา ตรงนี้ค่ะ แล้วหนูมาชี้ที่ไหนครับ เห็นบริเวณอื่นบ้างไหมครับ ไม่เห็นค่ะ คุณผู้ชมคะที่เราต้องให้น้ำหนัก
แล้วความสนใจโฟกัสไปที่รถแบ็คโฮเนี่ย
เพราะมันสามารถที่จะตอบคำถามได้หลายคำถามเลยนะคะ
ว่าจุดที่พบรถแบ็คโฮลจริงแล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจัดกลุ่มคนที่บอกว่าเห็นรถแบ็คโฮล
ตรงจุดที่น้องหายตัวไปก็คือใต้ต้นมะม่วง
กับกลุ่มที่ไม่เห็นก็มีสองกลุ่มด้วยกัน
เอากลุ่มที่เห็นก่อนก็จะมีป้ายอมแล้วก็ชาวบ้านอีกคนหนึ่งที่เราสัมภาษณ์ไปเมื่อวานนี้
ส่วนกลุ่มที่บอกว่าไม่เห็นเยอะกว่านะ
เยอะค่ะคุณผู้ชมกลุ่มที่ไม่เห็นเนี่ยมีใครบ้าง
ก็ครอบครัวน้องชมพู่พ่อแม่พี่สาวน้าตายน้าเสริมรวมถึงน้าหา
กับนางดนตรีญาติฝั่งพ่อของน้องชมพู่ที่มาให้กำลังใจวันที่น้องหายไปด้วยนะคะ
นี่ก็บอกว่าไม่เห็นเหมือนกันส่วนเพื่อนบ้านที่บอกว่าไม่เห็นก็จะมีช่างวาด
ช่างวาเนี่ยมาทำงานอยู่ใกล้กับบ้านน้องชมพู่ณวันนั้นนะคะ

เห็นพ่อแม่น้องชมพู่ขึ้นเขาไปด้วยตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงตีหนึ่งค่ะ
พอวันรุ่งขึ้นประมาณแปดโมงเช้าก็คือวันที่สิบสองพฤษภาคม
ตัวเองเนี่ยตื่นแต่เช้าเลยโทรไปหาแม่น้องชมพู่ติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้าง
สรุปสุดท้ายแล้วนะคะโทรติดตอนแปดโมงห้าสิบเก้านาที
คุณแม่รับสายค่ะก็สอบถามสอบถามว่าตอนนี้อยู่ไหนถามแม่น้องชมพู่นะ
แม่น้องก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยเป็นห่วงน้องชมพู่ออกตามหากับพ่อทั้งคืน
หลังจากนั้นค่ะในช่วงที่คุยโทรศัพท์อยู่ชาวบ้านคนนี้
ได้ยินเสียงเหยียบใบไม้แกรบแกรบแกรบก็เลยสอบถามแม่น้องชมพู่ว่า
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนแม่น้องชมพู่ก็บอกว่ายังคงอยู่บนภูเหล็กไฟตามหาลูกอยู่เลยค่ะ
ตอนนั้นเธอเองก็คิดว่าที่พ่อแม่น้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟคงเป็นเพราะเป็นห่วงน้องมาก
พยายามตามหาลูกแต่ ก็ไม่ทราบว่าทำไมวันต่อมาจึงมีการพบศพน้องชมพู่อันนี้ชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะคะ
และพ่อแม่น้องชมพู่หลังจากนั้นก็ไม่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟอีกเลยส่วนประเด็นเรื่องของการเจอรถแบ็คโฮนะคะ
ชาวบ้านคนนี้ที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาเนี่ยนะคะก็บอกว่าเขาก็รู้สึกแปลกเหมือนกัน
เอาฟังเสียงชาวบ้านคนนี้หน่อยค่ะ
เราโทรไปตอนเช้าวันที่สิบสองค่ะเราเราไม่รู้ว่าเขาขึ้นไป
ตีสองตีสามแต่ว่าช่วงที่เราโทรคุยกันอะเขาแค่บอกว่าเขา
ก็รู้สึกตกใจก็เป็นห่วงเขาด้วยนะตอนนั้นอะ
เอ้าขึ้นไปกับใครขึ้นมากับพ่อสดิ้ง
ตอนตอนช่วงเราไปหาน้องนี่คือ
คือเราไม่เห็นรถแม่ครูบนภูเขาไง
เราก็เราก็แปลกอยู่เหมือนกัน
ที่ต้องไปสัมภาษณ์ชาวบ้านคนนี้นะคะ
หลังจากที่เขาให้ข้อมูลกันเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่อง
คนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่

หนึ่งในกลุ่มนั้นคือบอกว่าหรือว่าเป็นกลุ่มคนใกล้ชิด

ก็เลยจะต้องไปสอบถามว่าแต่ละคนทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ก็สอดคล้องกับที่ผู้การแต้มบอกนะว่าคนใกล้ชิดเนี่ยต้องโฟกัสเยอะ
นั่นสิฮะแต่สุดท้ายคดีนี้จะโดนแขวนไว้ไหม
จะจับได้ไหมก็ยังตอบไม่ได้ ใช่